ท่านผู้ชมครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดส่งท้ายปีเนี่ย
ออกวันนี้เรียบร้อยแล้ว นะฮะสามสิบธันวาคม ใช่ค่ะ
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดนะฮะให้ท่านลุ้นกันถึงบ้านนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้าง ผลประกอบการวันสิ้นปี ค่ะ
ร้องไห้หรือว่าร้องเฮกันคะ ตามนี้เลยครับรางวัลที่หนึ่ง
แปดศูนย์สามหกสองแปดนะฮะแล้วก็มีเลขหน้าสามตัว
สามสามหกกับแปดศูนย์สี่เลขท้ายสามตัว
เก้าสองสี่กับสามสองหนึ่งและเลขท้ายสองตัว
หนึ่งเก้า มายังไงก็ไม่รู้ ค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ในเลขที่เขาบอกว่า
อันนี้เป็นเลขขายดีหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะฮะสำหรับเราเนี่ย
อาจจะแบบโอ้มายังไงไม่รู้ไม่ใกล้เคียงเลย
แต่คนที่เขาใกล้เคียงแบบโอ้โหไม่ต้องใกล้เคียงอะ
เป๊ะเลยอะ นี่ฮะ สองใบสิบสองล้าน เป๊ะทุกตัวนี่
อันนี้ญาติฝ่ายไหนคะ เศรษฐีใหม่ฮะคุณพี่อ้อยวงเย็น
อายุห้าสิบห้า ใช่แม่ค้าร้านขายของชำนะครับ คุณพี่เป็นพี่
อยู่ที่บ้านผาแก้วตะบนกุฎลาศอำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานี
นี่ฮะลูกหลานญาติญาติก็มาถ่ายรูปคู่กับ
ลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้าน
ทำให้ทราบว่าทุกงวดเนี่ยจะมีแม่ค้าเอาลอตเตอรี่มาขายให้เป็นประจำทุกงวด
งวดนี้พี่อ้อยก็ซื้อนะ
ซื้อแบบช่วยซื้อก็ได้
ส่วนใหญ่คนช่วยซื้อมักจะถูกหลายคู่เหมือนกัน
สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ

คุณได้ไปถ่ายรูปคู่กับเขาหรือยังนี่ญาติญาติไปกันหมดแล้วเนี่ย

ครับ อะท่านต่อไปอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
คุณแต้มติมแสนศรีวัยห้าสิบเก้าปีชาวบ้านท่าม่วง

คุณพี่ใช่ไหมคะคุณพี่แต้มติม

ใช่ อ่าเดี๋ยวลองไปถามมาดูว่าเขารู้จักคุณไหมเนาะ

ก็เอาสลากินแบ่งรัฐบาลมาโชว์ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ

รับไปเต็มหกล้านบาท

กันยกใหญ่นะคะนางแต้มติมบอกว่า

ทำไร่นาทั่วไปพอว่างก็ปลูกผัก

จริงก่อนถูกรางวัลไม่ได้ฝันไม่ได้มีอะไรในใจเลยนะ

ได้ยินเขาบอกเลขบวงสวงอะไรไม่รู้อะห้าสองแปด
เมื่อวานไปโรงพยาบาลเซกาไปทำฟัน
ก็ถามแม่ค้าลอตเตอรี่หน้าโรงพยาบาลบอก

แม่ค้าบอกไม่มีอะเหลือหกสองแปดหนึ่งใบ

โอ้โหนี่อ่า

เป็นเป็นเพื่อนคุณยาย

ยายประชุม อ๋อคุณยาย
ใช่เลย แต่หน้าไม่ค่อยเหมือนคุณเลยนะ

แปดสิบสี่ฮะนี่ฮะ
แล้วก็คุณยายทัพยอดเพชร

แปดสิบสองเป็นสองพี่น้องถูกสลากกินแบ่ง

ล้านบาทเขาบอกเขาซื้อด้วยกัน

เขาแบ่งให้คุณด้วยไหม นั่นไม่รู้

ตรงกับวันพระคุณยายก็ไปไหว้พระภูมิ

ก็ขอพรขอโชคลาภให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

สามีก็ป่วยติดเตียงมาสามปีแล้ว
หลังจากนั้นก็มานั่งคุยกับน้องสาวก็คือยายทัพนะ

บอกยายช่วยเหมาหน่อยได้ไหมทั้งแผงเนี่ยสองพันสี่ โอ้
แต่ยายไม่มีเงินซื้อก็เลยบอกคนขายว่าไม่เอาเอาใบเดียว

หยิบรางวัลที่หนึ่งมาให้หน่อยใบหนึ่ง
คนขายก็หยิบมาให้แปดศูนย์สามหกสองแปดหยิบมาสองใบ
ยายไม่มีเงินยายเลยซื้อแค่ใบเดียว
แล้วใบเดียวใบนี้ต้องออกเงินซื้อกับน้องสาวคือคุณยายทัพ

คนละสี่สิบ อ่า อ๋อสี่สิบบาท

ฉีกมาให้พี่ฉีกมาอีกใบหนึ่ง
มันก็เป็นอันมันไม่คนละใบมีมีตังค์ซื้อเราเอาแค่นี้ก็พอ

สองใบก็เอาใบเดียวสองคนพี่น้อง

สิบบาท จ้ะ แดก ที่นี่ก็เหลือน่ะก็จะได้ให้ลูกให้เต้าดึง
คนละนิดละน้อยเดี๋ยวก็เอาไว้
ผัวก็นอนที่เตียงมาสามปีแล้ว
ไม่มีเงินรักษาเดี๋ยวมดเงินมดทองเลย
เห็นไหมอรัชพร ยายบอกแล้วว่าซื้อคนออกคนละสี่สิบ ใบละ ค่ะ อ๋อค่ะ
แปดสิบ เออถูกกฎหมายเลยนะ
รางวัลนี้หลานสาวบอกว่าเอาไปเก็บไว้ให้ก่อน
เดี๋ยวคุณยายจะทำหายนะเดี๋ยวจะไปเบิกเงินให้
ยายบอกว่าจะเอาไปใช้หนี้ที่เหลือก็แบ่งให้ลูกหลาน
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องไว้รักษาสามีที่ป่วยติดเตียงด้วย

ดิฉันไม่เคยเห็นคุณไปช่วยคุณยายขายห่อหมกเลย
นี่ยายบอกแบ่งให้ลูกหลานเห็นไหม นี่หลานห่าง โอ้โห

มาดูกันว่าคนนี้เป็นญาติฝั่งไหนกับคุณภาคภูมินะ
ทำไมฮะ ชื่อนางสาวคณิษฐานึกรักอายุยี่สิบเก้าปี
เอาน้องคณิตถาเหรอ อยู่ปลาจีนใช่ไหม อ่านานว่าแล้วว่าแล้ว เป็นแม่ค้าหรือเปล่า เป็นน้องเหรอ เออปลาจีน เป็นน้อง

คุณอ่านเลยดีกว่าถ้าขนาดนี้แล้ว

เคยไปซื้อยำเขา เดี๋ยวว่างๆแวะไปหา
อะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ
ว่าเธอถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบนี่ค่ะแปดศูนย์สาม
เธอเล่าบอกว่าเพิ่งซื้อเมื่อเช้าเลย

ซื้อเมื่อเช้าจากแม่ค้าในตลาด
แล้วถามว่าเออแล้วมีตัวเลขนี้ไปฝันไปอะไรมาไหม

อยากหาเงินใช้หนี้ที่เป็นหนี้บัตรเครดิตธนาคารเกือบสองแสนบาท

เห็นว่ามันเหลือใบนี้ใบเดียว

ใบเดียวเธอก็เลยหยิบแล้วก็ซื้อมา
พอออกสลากรางวัลที่หนึ่งเท่านั้นแหละ
เป็นยังไงฮะ เธอจำได้แค่เลขท้ายคือคนส่วนใหญ่เวลาซื้อสลากอะ
เขาก็จะดูแค่สองตัวท้ายหรือสามตัวท้ายถูกไหมคะ

จำได้แค่ว่าเลขท้ายที่เธอซื้อมาคือหกสองแปด
ก็ไม่ได้คิดว่าจะถูกรางวัลใหญ่อะไร

ครับ ซื้อหน้าตลาดเมื่อเช้าเมื่อเช้า

เพราะว่าอยากหมดหนี้ อยากหมดหนี้

บัตรเครดิตก็ประมาณเกือบสองแสน
แสนขายขายยำมากี่ปีแล้ว เพิ่งขายได้ยังไม่
ยังติดหนี้เขาอยู่สองแสนกว่าบาท แล้วก็มีแบบ

มันเหมือนกับว่าปราบปลื้มแบบดีใจอะใช่ไหม

ส่วนการประกอบอาชีพเธอบอกว่าก็จะยังไม่ทิ้งอาชีพแม่ค้าขายยำ

เธอเล่าไปเธอก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจนะคะ อ่า
บันทึกประจำวันเสร็จปุ๊บเธอก็กลับมาที่ตลาด
พร้อมกับมาขายยำให้กับลูกค้า
วันนี้นะเธอบอกว่าฉันไม่ขายละกัน

เขาบอกว่าจังหวัดปราจีนบุรีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง

งวดที่ผ่านมาถูกมาแล้วสองคนสามใบ